เที่ยวกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม พาไปเที่ยวโอท็อปไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า ค่ะ
รายละเอียดจะเป็นอย่างไรมามามาชิสามาแชร์
ไปกันค่ะที่ชุมชนป่าบ้านตานขออภัยนะคะชุมชนบ้านป่าตานค่ะ
อยู่ที่หมู่สี่ตำบลบวกค้างอำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
ที่แห่งนี้เขาจะเตรียมผลิตภัณฑ์ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีบ้านป่าตานค่ะ
ซึ่งเป็นตัวแทนของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เขาก็จะนำผลิตภัณฑ์ชุมชนและการท่องเที่ยวต่างเนี่ย
มาร่วมในงานโอท็อปไทยสู้ภัยโควิดสิบเก้า
งานนี้จะจัดขึ้นวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบหก ธันวาคมนะคะก็คือช่วงนี้เลย
บอกคุณผู้ชมแบบนี้ละกันเดี๋ยวจะไม่สบายใจ
แล้วก็ฉีดวัคซีนกันหมดแล้วเพื่อความปลอดภัยนะคะ
โดยในงานจะมีการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์พื้นถิ่น

แล้วก็ยังมีการจัดเทศกาลของขวัญปีใหม่
ให้ได้ช็อปกันอย่างจุใจมากกว่า พันห้าร้อย ร้านค้าเลยนะคะ
ใครที่ชอบผลิตภัณฑ์ชุมชนมาเลยมาเลือกซื้อเลยค่ะคุณ
เนี่ยแต่ละอย่างก็จะมีเสน่ห์มีคุณค่าเป็นของตัวเองนะ
มาจากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย
รวมถึงผลิตภัณฑ์โอท็อปค่ะ
โอท็อปที่เขาได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า

คุณจะได้ช็อปสินค้าดีมีคุณภาพ
ราคาประหยัดได้ช่วยเหลือชุมชน
สนับสนุนชุมชนให้ได้มีรายได้กันอีกด้วยนะคะ
ก็เรียกว่าเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้สู่หมู่บ้านและชุมชนทั่วประเทศ

แล้วก็อย่าลืมนะถ้าหากไปเที่ยวแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวเอง
หน้ากากอนามัยล้างมือฉีดวัคซีน

ถูกต้องแล้วนะคะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะจ๊ะ